ของร็อกเกอร์อย่างเสกโลโซเนี่ยยังคงอยู่ในความสนใจของคนไทยมากเลยทีเดียว นะคะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้จำกันได้นะเขาบอกว่าพี่เสกเนี่ยจะออกมาแถลงข่าวชี้แจงในวันที่สี่ตุลาคมซึ่งก็คือวันนี้แต่ว่าก็ยกเลิกไปแล้วก็ไม่มีใช่ ค่ะอา

เพราะว่าพี่เสกบอกว่าไม่อยากต่อความยาวสาวความยืด
เพราะคิดว่าการโพสต์ภาพลูกชายอีกคน

มากกว่าเป็นประเด็นข่าวต่อว่ากันแบบไม่จบสิ้น
เราเองก็ไม่ได้เป็นคนที่จะไปเปิด
แถลงคงแถลงข่าวอะไรก่อน
อันนี้ก็ต้อง ให้ทุกคนเข้าใจตามนี้ด้วยนะ
เพราะผมไม่ได้เป็นคนไปแถลงข่าว

แค่โพสต์ว่ามีลูกคนใหม่ก็ไม่เห็นแปลกตรงไหน
เริ่มต้นแค่ไปโพสต์บอกมีลูกอีกคน

ไม่ได้เป็นเรื่องเรื่องที่มันเหลวไหลหรือเลอะเทอะอะไรเนี่ย

ถ้าไปเปิดแถลงข่าวแล้วอยากดังอีกก็
ยาวไปเรื่อยเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยนักข่าวเต็มไปหมด

นี่มันก็สบายดีอยู่แล้ว

เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เพิ่งยอมรับชัดเจนแบบแมนตรงไปตรงมาเลย

อย่างน้องอีฟอภิษยาเนี่ยนะคะ

เขาเป็นตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง
มิสแม็กซิมไทยแลนด์สองพันเก้าเลยนะคะ

ซึ่งเธอก็ได้เปิดเผยสั้นกับบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ว่า
คบหากับพี่เสกมาได้ประมาณสามเดือนแล้วนะ
แล้วก็บันเทิงไทยรัฐของเราจะขอพาคุณผู้ชม
ไปย้อนดูวิถีนักร้องนักรักดูลีลากันเดียว
เปียโนพร้อมกับครวนเพลงพรมลิขิตกันหน่อย
พี่เสกบอกว่าเพลงนี้เนี่ยนะเป็นเพลงของอีฟ
คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนะจ๊ะ

นี่แหละเขาว่ากันว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนะคะ
แต่เนี่ยได้ทั้งรูปหล่อเพลงก็เพราะด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้นะคะเออน้องอีฟก็สวยเห็นไหม

มีตำหน่งตำแหน่งด้วยนะไม่ธรรมดาจริง

ต้องบอกว่าแฟนพี่เสกแต่ละคนก็ต้องสวยด้วยนะสวยทุกคนเลยนะคะ
คุณผู้ชมก็เดี๋ยวรอดูความรักครั้งนี้ของพี่เสกกันอีกทีหนึ่งนะคะ